เพื่อนบ้านกันจะยิงกอกปากกันซะแล้ว ต้นไม้ล้ำเขตบ้านจริง
หรือ ที่จังหวัดระยองครับคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนหนึ่งไป อืม
แจ้งความว่าถูกเพื่อนบ้านขู่จะยิงกรอกปากฉันเนี่ยหลังจาก
ทีมข่าวไปคุยกับบ้านนั้นคุยกับบ้านนี้เอ๊ะคงต้องฟังอีกที
คงต้องฟังอีกทีอ้าวลองดูคลิปก่อน
โอ้โหเสียงคุณผู้ชมครับเสียงเสียงเสียงเสียงแบบนี้จะอยู่
เป็นช่วงที่มีการทะเลาะกันระหว่างเพื่อนบ้านในหมู่บ้านแห่ง
หนึ่งที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองช่วงดึกวันพุธที่ผ่านมาครับ นางสาว
วิไลวาอายุสี่สิบหกปีนะครับเล่าบอกว่า
เธอขับคู่กรณีคือนางสาววรภาทะเลาะกันมาเป็นเดือนแล้วนะนักข่าว

เรื่องต้นไม้ที่คู่กรณีเนี่ยปลูกล้ำเข้ามาในเขตบ้านของฉันไง
แต่วันนั้นเธอบ่นเรื่องนี้ให้ลูกฟังแล้วพูดเสียงดัง
ก็ทำให้คู่กรณีได้ยินแล้วเดินมาต่อว่า
จากนั้นก็เกิดการด่ากันด่ากันไปมาว่ากันเถอะ

คว้ามีดมาตัดต้นไม้ให้แล้วพูดทิ้งท้ายคล้ายกับขู่ว่า
หากยังพูดมากเดี๋ยวจะยิงกอกปากซะเลย

ก็ไปแจ้งความที่สพบ้านค่าย
ไปฟังอีกมุมนึงไปฟังอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชม
นะครับดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความรอบข้าง
ในฝั่งคู่กรณีครับนางสาววรภายุสามสิบห้าเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุนักข่าวฟังฉันบ้าง

เธอเนี่ยก็ตัดต้นไม้ที่ล้ำเข้าไปในบ้าน

ซึ่งที่ผ่านมา ก็ตัดอยู่เป็น ปกติตัดเป็นประจำ ก็จะโผล่มาลักษณะนี้
ก็ยังถูกต่อว่าเรื่องนี้เรื่อยมากระทั่งกลางดึกวันนั้นน่ะ
เธอได้ยินเสียงทะเลาะกันดังลั่นมาจากบ้านวิไลวันนั่นน่ะ
พอยืนฟังอ้าว ด่าเรื่องต้นไม้นี่หว่า ก็เลยปะทะคารมกันไง
แล้วสามีของเธอก็หยิบมีดไปตัดต้นไม้ให้แต่นางสาววิไลวันยังด่าไม่หยุด
สามีเธอโมโหก็ขู่ไปแบบนั้นแหละจริงแต่หลังจากนั้นลูกสาวของนางวิลาวัน
ก็มาขอโทษเธอก็แยกย้ายกันไปใช่ไหม
นางสาววรภานะครับยังเล่าอีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอกับเพื่อนบ้านระแวกนี้
ต้องอดทนเอ้าอดทนอะไรพี่ อดทนอะไรกัน
ทนมานานกับพฤติกรรมของคนในบ้านของนางสาววิไลวัน
ที่มักจะดื่มเหล้าเมาเสียงดังทะเลาะกันดังลั่นเป็นประจำ
เธอเนี่ยแทบจะไม่ได้นอน แล้วแก้ปัญหาด้วยการต้องสร้างกำแพงสูง อ๋อ
เห็นไหมนักข่าวเห็นกำแพงไหม นี่สรุปมันมันเกินเรื่องต้นไม้ไปแล้วนะ
นั่นสินะครับกำแพงสูงเห็นไหมแล้วต้องปลูกต้นไม้มาไว้เอาไว้ซับเสียง
ไว้ลดเสียงบ้างซึ่งหลังจากนี้เธอจะไปแจ้งความกลับบ้างแล้ว
เพราะความเดือดร้อนก็เกิดขึ้นกับเธอเช่นกันผมว่าแล้ว
ถ้าด่ากันอย่างในคลิปแล้วอยู่กันไม่สงบแล้วล่ะครับคุณผู้ชมฮะ